ได้เวลาในการเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณแล้ว
คุณผู้ชมครับตอนนี้โอ้โหโปเกมอนโก
กำลังเป็นที่นิยมจริงในต่างประเทศ
เพราะบ้านเรายังไม่สามารถเล่นได้นะครับ
แต่ก็มีนักเล่นเกมเมืองไทยเนี่ย

ใช้วิธีแบบนี้ฮะโอ้โหเอาโทรศัพท์ส่องไปส่องมา
เดินไปเดินมาตามหาเจ้าโปเกมอนแบบนี้
โปเกมอนดึงที่ไหนว่าจะอยู่ตรงไหน

แต่ว่าการตามหาโปเกมอนในสถานที่จริง
นั้นอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้
เพราะหลายประเทศเริ่มมีอันตรายจากเกมนี้แล้วนะครับ
สหรัฐอเมริกามีชายสองคนตกหน้าผาสูง
เพราะว่ามัวแต่ตามหาโปเกมอนจนลืมดูทาง

แต่ว่าบ้านเราจะมีการนำเข้ามาเล่นได้อย่างไรนั้น
ติดตามรายงานจากคุณจีรภาสุริสุขได้เลยครับ

รวมถึงประเทศไทยที่นำการ์ตูนยอดฮิต
มาพัฒนาเป็นเกมบนมือถือ
ผ่านการจำลองเรื่องราวจากการ์ตูน
ให้ผู้เล่นแทนตัวเองเป็นผู้ฝึกโปเกมอน
ไปตามล่าหาโปเกมอนตามสถานที่ต่างๆ
ผ่านการส่องกล้องจากสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ
ร่วมกันพัฒนาเกมนี้ขึ้นมาค่ะ
ผ่านการประสานจินตนาการและอิงสถานที่จริง
จึงทำให้ผู้เล่นสามารถเดินตามหาโปเกมอนได้
ไปตามสถานที่จริงที่อยู่รอบตัวเราได้ทันทีค่ะ
และภายหลังที่เกมนี้ถูกปล่อยออกมาให้เล่นเพียงไม่กี่วัน
เหล่าบรรดาเกมเมอร์ก็ต่างพากันดาวน์โหลด
จนสร้างสถิติผู้เล่นเกมมือถือในสหรัฐอเมริกา

จนมียอดวิวสูงถึงกว่า ห้าแสนวิว
เอกอนันต์เลิศพงษ์อนุกูล ในฐานะผู้ที่เล่นเกม
มองปรากฏการณ์ฮอตแบบนี้ว่า
เป็นการสร้างความแปลกใหม่ให้กับเกมบนมือถือ
ที่ทำให้ผู้เล่นมีส่วนร่วมในการเล่นเกมมากขึ้นค่ะ

แต่ว่าเกมนี้เนี่ยบางบางทีถ้าเกิดเราอยากไปจับโปเกมอนดี
เราต้องออกไปที่อื่นที่ไม่ใช่ที่เราอยู่ที่ห้อง
ไปตามสถานที่ต่างๆอะไรประมาณนี้ครับแบบ
บางทีมันก็อาจจะมีโปเกมอนในตำนานมา
ตามสถานที่สำคัญสำคัญแล้วก็ให้เราไปรวมตัวกันจับโปเกมอน
แม้ว่าเกมนี้จะสร้างความสนุกและแปลกใหม่ให้กับผู้เล่นเกม
แต่ด้วยฟีเจอร์ของการตามหาโปเกมอนตามสถานที่จริงนั้น
ทำให้เกิดพฤติกรรมสังคมก้มหน้าของการเล่นเกม

จนทำให้หลายประเทศทั่วโลกออกมาเตือนถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
อย่างกรมการขนส่งทางบกของวอชิงตัน
ได้ออกมาเตือนผู้เล่นห้ามไล่จับโปเกมอนขณะขับรถ
รวมถึงยังมีชายสองคนในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
ตามจับโปเกมอนจนตกหน้าผาสูง เจ็ดสิบห้า ฟุต
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
สิริรัตน์ ไวยสรายุทธผู้ให้บริการเกมออนไลน์มองว่า
แต่ทั้งนี้ผู้เล่นต้องมีความเข้าใจในเกม
ที่จะไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่เสี่ยง
คือถ้าเกิดคนเล่นเองเนี่ยเขามีความเข้าใจ
แล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยในระหว่างที่เล่น
เช่น เขาก็ไม่ควรที่จะเล่นเกมในระหว่างที่ขับขี่ยานพาหนะนะคะ
หรือว่าเขาก็ไม่ควรไปจับโปเกมอนในที่ ในในเวลาดึกดื่น
ในสถานที่ที่เปลี่ยวหรือว่ายามวิการอะไรอย่างนี้

แล้วก็หรือแม้กระทั่งไปถึงการตั้งค่าความปลอดภัย

อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องคำนึงนะคะ

มันก็เกิดอาจจะเกิดการที่จะมีคนที่จะล้วงข้อมูลของเราได้
อย่างเป็นทางการในหลายประเทศ รวมถึงในประเทศไทย
ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้ผู้เล่นในไทยได้ภายในเดือนนี้
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน